สถานการณ์ของแพงมะละกอแพงมะละกอแพงเนี่ยทำตำไทยตำปูปลาร้า
ตำแตงแพงไปด้วยแต่อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งคือชาวสวน
ชาวสวนมะละกอเขายิ้มใหญ่เลยฮะ ยิ้มใหญ่เพราะว่าราคาพุ่งไป สี่ เท่ามากกว่าเดิมครับ ว้าว
ก็ดีใจกับเขาด้วย ชาวสวนมะระกอเนี่ยถ้าเป็นราคาหน้าสวนเดิมทีขายสามบาท
โลละสามบาทหนึ่งกิโลกรัมสามบาทแต่ตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นไปเป็นสิบสองบาทแล้วนะครับ
อย่างสวนมะละกอที่บ้านปากอ่างตะบนอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ตำบลอ่างทองนะแต่อยู่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นสวนมะละกอของคุณรัตนาวิรัชชูอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นชาวสวนมะละกอมีทั้งหมด สิบห้า ไร่ ปกติเก็บผลผลิตเนี่ยเดือนละหน หนึ่งหนต่อเดือนก็ สิบแปด
สิบเก้า ยี่สิบ ตันประมาณนี้ตอนนี้มะละกออยู่ที่โลละสิบสองบาทบ้างละ
สิบบาทบ้างล่ะหกบาทบ้างล่ะตามเกรดนี่เป็นที่พอใจ
เกษตรกรที่ปลูกมะละกอเพราะราคามันพุ่งขึ้นฮะ
ราคาพุ่งขึ้นมะละกอราคาขึ้นคือขึ้นตามหมูไก่ไข่
แต่ชาวชาวสวนมะละกอบอกว่า คือราคาเนี่ยโดยปกติช่วงปีใหม่
ราคาจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเราไม่เคยมีความรู้เลยเพราะอะไร
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คนคนกินกัน คนเออมีปาร์ตี้กินส้มตรงส้มตำ คนตี้ กัน
ดังนั้นมะละกอมันก็เลยจะมีราคาสูงขึ้นแต่หลังจากนั้นเนี่ย
หลังจากช่วงกลางเดือนมกราคมอันนี้โดยวงจรปกติทั่วไป
กลางเดือนมกราคมราคาจะตกลงแต่ว่าปีนี้ราคาพุ่งขึ้น
แต่ไม่ใช่เป็นช่วงขาขึ้นของมะละกอเพราะว่าก่อนหน้านั้นสองปีที่ผ่านมา
ราคามะละกอมันดิ่งจริงเพิ่งมาในรอบนี้แหละ
แล้วทำไมมันถึงมันถึงมีราคาสูงขึ้น เงียบไหมอะ ตอบได้ไหม
ตอบได้ไหมคะ อ้าว ตอบไม่ได้เหมือนกัน เหมือนราคาข้าวสาร
ข้าวเหนียวทำไมอยู่ดีมันแรงเหรอมันก็แรงโดยปกติอยู่แล้ว
ทำไมมันถึงมีราคาสูงขึ้นตอนนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นช่องว่างในการที่จะให้คำตอบกับผู้บริโภคมากจริง
แต่เราในฐานะคนที่ปลายน้ำที่สุดแล้ว
ต้องซื้อข้าวของในราคาแพงซื้อแพงราคาแรงโดยที่เราก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกัน
อันนี้สองมุมนะฮะมุมหนึ่งคือราคามะละกอมีราคาแพงขึ้น

แต่เกษตรกรเขาก็ยิ้มกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีราคาสูงขึ้นสี่เท่ามากกว่าปกติ
ตายแล้วส้มตำปูปลาร้าปุ้ย

ส้มตำหมูปิ้งไก่ย่างไข่ทอด